ส่วนเสื้อที่เราสวมกันอยู่

หลายท่านส่งข้อความมาถามส่งไลน์มาถาม
เป็นเสื้อที่เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมประชาสัมพันธ์งานดีนะคะ

โอกาสสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้า
มีชื่องานว่าสินของแม่ค่ะ

ซึ่งงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ
โดยเวลาที่สำคัญคือเวลา ยี่สิบนาฬิกาไทยรัฐทีวี

และที่เป็นไฮไลท์คือการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติ
วายพระพรชัยมงคลพลุประกอบดนตรีชุดแปดสิบ
ขออภัยฮะชุดพรรษา แปดสิบสี่ บารมีพระแม่ไทย
จำนวนถึง แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นัด
ตรการตาแน่นอนกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
โดยทีมพลุระดับโลกจากญี่ปุ่นนะครับ
ดังนั้นรับชมการถ่ายทอดจากไทยรัฐทีวีได้
พาคุณแม่นั่งกอดกันอยู่หน้าจอนะฮะ

รวมถึงที่จะร่วมจุดเทียนชัย

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

และใครที่มีโอกาสไปร่วมงานได้
ที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไสนั่นเองนะครับ